ไปที่สะแก้วกันบ้างวนมาอีกแล้วรถพ่วงสิบแปดล้อเป็นของพี่อีกแล้ววันนี้
เจอแต่ใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยคราวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ลองคิดดูว่าพี่เขาใหญ่ขนาดนั้นแล้วเพรามันขาดเพรามันขาดล้อหลังกระเด็นหลุดไปแล้ว
คราวนี้ลูกพ่วงเนี่ยมันตีขึ้นงัดแบบนี้ฮะ
แล้วมันไปฟาดเอานี่ป้ายบอกทางเนี่ย ตั้ง้ ฉากแบบนี้เลยฮะลูกพ่วง โอ
นี่คือสภาพของรถพ่วงสิบแปดล้อพลิกตะแคงข้างนะครับขวางอยู่กลางถนนเลย
ส่วนลูกพ่วงนั้นตั้งฉากเก้าสิบองศาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
มันไปฟาดกับป้ายบอกทางขนาดใหญ่เราว่าสูงแล้วนะนี่ยังฟาดขึ้นไปได้อะนะครับ
พังเสียหายเลยครับส่วนอีกฝั่งถนนหนึ่งนะไอ้ล้อคู่หลังของลูกพ่วงเนี่ย
มันไปตกอยู่อีกฝั่งหนึ่งน่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าวัดคลองสมบัติ
ถนนสามห้าเก้าสายสะแก้วเขาหินซ้อนตะบนสะแก้วอำเภอเมืองสะแก้วครับ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรก่อนเลยแหละเพื่อเคลียร์เส้นทาง
ส่วนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคือนายนิกรสิทธินิสัยมุกอายุสามสิบแปดปี
เล่าบอกว่าเขากำลังขับรถพ่วงนะไปส่งกากอ้อย
ในพื้นที่อำเภอวัฒนานครกระทั่งขับมาถึงที่เกิดเหตุจู่
ได้ยินเสียงดังครับแล้วก็ล้อหลังมันหลุด จากนั้นสิฮะเสียหลักสิ
แล้วลูกพ่วงมันก็ดีดขึ้นครับดีดขึ้นไปฟาดฟาดสูงถึงป้ายบอกทางเลย
พังเสียหายรถก็พลิกคว่ำแต่เคราะห์ดีนะคุณผู้ชม
คนขับในบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นฮะแล้วก็ไม่มีรถเนี่ย
แล่นตามมาเคราะห์ดีจริงนะฮะทั้งตัวเองทั้งรถคันอื่น
จึงไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจากการตรวจสอบพบว่าแกนเพลามันขาดครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับขับขี่โดยประมาททำให้ทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหาย
ซึ่งได้ประสานแขวงทางหลวงสระแก้วอ้าวมาดูนะฮะทรัพย์สินของท่านเสียหายอะไรยังไง
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาจะชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปครับ